มาตรวจสอบอะไรที่อยู่บนท้องถนนกันหน่อยนะครับ
โอ้โหมองไปข้างหน้าอะไรมันจะเร็วขนาดนั้น

แต่ขับซะร้อยกว่านะฮะ

จริงหรือเปล่าที่รถซาเล้งคันนี้ขับได้เร็วขนาดนั้นฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ

แถมยังเร่งเครื่องแซงขวานะฮะ

จังหวะที่ไม่มีรถสวนทางมา

ถามว่าขับเร็วแค่ไหน
ทีมข่าวของเราสอบถามเจ้าของคลิป

บนถนนสุพรรณบุรีกาญจนาสุพรรณบุรีกาญจนบุรี

ครั้งแรกเห็นแล้วก็ตกใจว่าทำไมขับขี่เร็วขนาดนี้
โดยคาดว่าซาเล้งขี่ด้วยความเร็วประมาณ๑๘๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จึงต้องขับรถเก๋งตามห่างเพราะเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็โพสต์คลิปนี้เพื่อเตือนภัยเรื่องการใช้ความเร็ว
จากเส้นทางดังกล่าวเป็นถนนระหว่างจังหวัด
มีรถใช้ความเร็วจำนวนมากแล้วก็เป็นรถเส้นทางตรงถนนดี
แต่ว่าคนที่ติดกล้องในรถ
เขาก็อยากจะรู้ว่าซาเล้งขับเร็วขนาดไหน

ดังนั้นเขาขับตามด้วยความเร็วที่รถเก๋งขับนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะ
อยากจะเตือนรถเก่งเหมือนกันนะฮะ
อย่าขับตามเร็วขนาดนั้นคือเหยียบมิตรเหมือนกัน๑๘๐
แสดงว่ารถซาเล้งเหยียบเร็วกว่า๑แปดสิบ

เพราะว่าคนที่โพสต์คลิปเขาก็บอกว่าผมยอมใจพี่เลย
ใจล้วนนับถือฝีมือฝีมือช่างมาก
คือไม่รู้ว่าแบบอาจจะมีการดัดแปลงอะไรแบบนี้นะคะ
แต่คนขับรถเก่งเราก็ไม่อยากให้ไปยอมใจซาเล้งเขาแบบนี้

เพราะว่าถ้าจะเกิดอุบัติเหตุกับซาเล้ง
เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุกับรถเก๋งคันที่ขับตามด้วยนะฮะ
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะบอกว่าเข็มไมค์ของเจ้าของรถเก๋ง

แล้วมีคนให้ข้อมูลด้วยค่ะบอกว่าพี่คนที่ขี่พ่วงข้าง
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยนะเป็นคนสุพรรณ
มาทำเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ใช้ส่งแก๊สเป็นอาชีพแล้วก็คนก็ตามไปเจอแล้วนะ
บิ๊กไบท์คันนี้มันเป็นบิ๊กไบท์จริงนะครับ
แล้วก็มาดัดแปลงเป็นรถพ่วงข้างด้วยนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับ
ในการที่จะไปตามให้เจอรถพ่วงข้างแบบนี้คันนี้นะครับ
เพื่อที่จะเรียกมาตักเตือนไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ